คุณผู้ชมครับถ้าคิดจะเลี้ยงสัตว์

คลิปต่อไปที่จะให้ดูนี้สะเทือนใจคนรักสัตว์เป็นอย่างมาก
เมื่อมีสองแม่ลูกขี่รถจักรยานยนต์
อุ้มสุนัขตัวเล็กนิดเดียวมาทิ้งข้างถนน
ก่อนขี่รถจักรยานยนต์จากไป
ยังไม่แย่แสมาทิ้งกลางถนนแบบนี้
แล้วตีตีเขียเอาเท้าเขียวเข้าไปเนี่ย

อุ้มน้องหมาตัวสีน้ำตาลนี้มาปล่อยทิ้งไว้กลางถนน
แม้ว่าเจ้าของจะทั้งไล่ทั้งตีหลายครั้ง
แต่คุณเห็นไหมว่าน้องหมาไม่ยอมไปไหนเลย

ก่อนที่สุดท้ายน้องหมาจะพยายามวิ่งตามรถจักรยานยนต์
ไปจนสุดกำลังจนรถจักรยานยนต์สองแม่ลูก
เร่งเครื่องหายไปไม่แม้แต่จะหันมามอง
หมาตัวนี้แม้แต่น้อยเดียวนะครับ
เจ้าของรถที่ติดกล้องทนไม่ไหว
รีบจอดรถลงมาดูเจ้าตูบน้อยตัวสีน้ำตาล

ซึ่งกว่าจะวิ่งตามจับเจ้าตูบได้
คนวิ่งจับคือเจ้าของรถที่ติดกล้องก็บอกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ
เพราะเจ้าตูบเขาตื่นกลัวแล้วก็ส่งเสียงขู่ตลอดเวลา
เพราะเราไม่ใช่เจ้าของเขาไงจะไปจับเขาง่ายก็ไม่ได้นะ
เขาก็เพิ่งวิ่งตามเจ้าของตัวจริงไปหอบแฮกอยู่นะฮะ
แต่สุดท้ายเจ้าตูบน้อยก็หมดแรงไงคุณยอมให้จับแต่โดยดี
แล้วก็คนขับรถก็นำเจ้าตูบตัวนี้มาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
พร้อมทั้งพาไปพบสัตวแพทย์แล้ว

ชาวเน็ตก็รุมประนามพฤติกรรมของสองแม่ลูก

พอหมดความรักหมดความเอ็นดูเขา

นะฮะแล้วมาปล่อยไว้กลางถนนแบบนี้
ไม่กลัวหมาตัวอื่นกัดไม่กลัวรถชนหรืออย่างไร
รถที่ขับตามหลังเขาทนไม่ไหว